อีกหนึ่งสมาคมครับวันนี้มีข่าวมาฝากกันก็คือสมาคมกีฬาแบตมินตันนะครับ
ก็มีความหวังเหมือนกันในการแข่งขันประเภททีมหญิง
นักกีฬาประเภทเดียวส่วนใหญ่เนี่ยช่วงท้ายนะครับ
มันคาบเกี่ยวกับการแข่งขันในระดับซุปเปอร์ซีรีส์พอดีที่
ก็คัดมือดับโลกอยู่ในหนึ่งในแปดได้ผลงานดีที่สุด

ดังนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ฟูลทีมมากนักในซีเกม
แต่นักกีฬาทุกคนนะครับก็บอกว่า
เหนือจากการเดินทางแข่งขันของหลายคนแล้ว

ปัญหาหลักของเจ้าภาพนะครับกับความที่ยังไม่พร้อมหลายเรื่องเนี่ย
ทางนายกสมาคมนะครับกีฬาแบบมินตันอย่างคุณหญิงปฐมาลีโสตระกูลนั้นก็บอกว่า
อยากให้นะครับทุกคนนั้นเต็มที่
หลังจากที่ไปดูการฝึกซ้อมแล้วก็เห็นว่าทุกคนนั้นพร้อมสำหรับซีเกมในครั้งนี้แล้ว
ประเภททีมแข่งขัน หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม
ประเภทบุคคลนะครับแข่งขัน ห้าถึงเก้า ธันวาคม
เรื่องปัญหาต่างนะครับทั้งที่พักการเดินทาง
รวมถึงสถานที่ในการแข่งขันที่ดูจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
คุณหญิงปฐมาบอกว่าก็เตรียมการในการรับมือไว้ให้กับนักกีฬาแล้วครับ
นักกีฬาระดับนี้แล้วระดับโลก
แข่งขันมาอย่างมากมายมหาศาล
เจอทั้งแบบพร้อมครบครันกับแบบตะกุกตะกัก
ประสบอุปสรรคในการในความเป็นอยู่มากมาย
นักกีฬามีความสามารถสูงในการปรับตัว
ไม่ว่าจะเรื่องการเดินทางที่พักและอาหารการกินค่ะ
นักกีฬาเราไป ยี่สิบ คนนะครับก็เป็นชาย สิบ หญิง
แต่ว่ารัชนกอินทนนท์บุษนันอึ้งบำรุงพันธ
รวมถึงระวินดาประจงใจกับจงกลพันธ์กิติธรากุล
จะแข่งขันแค่ประเภททีมเท่านั้นนะครับ
ก่อนไปเก็บรายการในคะแนนสำคัญนะครับ
ครั้งก่อนที่มาเลเซียแบตไทยเนี่ยคว้ามาสี่เหรียญทองเลยนะครับ
แล้วก็ได้อีกสองเหรียญเงินกับสี่เหรียญทองแดง
ส่วนครั้งนี้ในหวังหนึ่งทองจากประเภททีมหญิงที่เป็นแชมป์สามสมัยติด
แล้วก็หวานลึกนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวจากนิชออนจินดาพล
แล้วก็ชายเดี่ยวจากกันตะพลหวังเจริญด้วย
นักกีฬาเดินทางไปฟิลิปปินส์ครับในวันนี้นะครับ
ในเวลาบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีครับ